บอกเลยว่าเรื่องของหัวใจ

เขาก็เลยบอกว่าและนี่แหละจียอนนี่แหละ
ว่าเราไม่อยากเห็นหรือว่าอะไรอย่างนี้มากกว่า
สำหรับไอซ์นะคือไอซ์ก็รู้สึกว่ามันก็พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
จากที่ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วแล้วพอได้กลับมาร่วมงานกันอย่างนี้
แล้วก็แอนรู้สึกว่ามันก็มีความรู้สึกที่ดีเพิ่มมากขึ้น
ยังรักอยู่ไหมก็เป็นคือไอ้ไม่เคยบอกเรื่องสถานะอยู่แล้วแหละ
ว่ามันเราเป็นอะไรกันตั้งแต่แรกเนอะแต่ว่าถ้าถามว่าความรู้สึกรักไหมเหรอ
ไอไม่ได้ใช้คำนี้อะค่ะไอใช้คำว่ามันก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันมา
ไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างระหว่างเขาสองคนเลยว่าความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไง
แล้วเขาไปพัฒนากันตอนไหน
ทั้งจียอนที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็คือก็คือเหมือนกับว่าเราก็สนิทกับทั้งสองฝ่ายอะ
ไม่ได้ตัดขาดก็ยังก็ยังก็เรียกว่าได้ถ้าเจอกันก็คุยกันปกติ
รู้สึกว่ามันมีความเจ็บปวดในคำตอบมากเลยเพราะว่าก็รู้
รู้จักทั้งคู่ในความเป็นเพื่อนกัน
แล้วแบบอ้าวเพื่อนไม่บอกสักคำเลยเหรอ

ถ้าจะไปรักกันแล้วก็แฟนเก่าด้วย

ว่ามีกิ๊กกักอะไรกันกับคุณฮัน

เพราะฉะนั้นรอฟังจากปากของทั้งสองคนก่อน
ใจเย็นแต่ที่แน่ลบภาพไปแล้วอะ